เมื่อวานนี้คนกรุงเทพงง
เจ้าของกิจการห้าประเภทที่ดูเหมือนจะมีความหวัง

เพราะว่าวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่า
สบคแตะเบรกมติกทมคลายล็อกกิจการห้าประเภท
ให้ยืดอีกสิบสี่วันนะฮะ

แล้วก็กะว่าจะไปสักโดสสองโดสไม่ใช่วัคซีนนะโบท็อก
ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครนะครับ
พิจารณาผ่อนปลนมาตรการสำหรับการประกอบการ ห้า ประเภท
ให้เปิดได้วันที่หนึ่งมิถุนายนจริงก็คือวันนี้
เพราะเห็นว่าคลัสเตอร์การแพร่ระบาดโรคโควิด๑๙
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครคือกรทมเขาพิจารณาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่พบในชุมชนตลาดแคมป์คนงาน
เป็นการระบาดในคลัสเตอร์เฉพาะกลุ่ม
แต่ไม่พบในคลัสเตอร์ของสถานประกอบการบางประเภท
จึงจะผ่อนปลนให้เปิดได้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของภาคธุรกิจ
ให้ประชาชนประกอบอาชีพได้ภายใต้ข้อกำหนดมาตรการของรัฐ
โดยกิจการ ห้า กิจการนั้นได้แก่ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้
แหล่งโบราณสถานหอศิลป์แต่ห้ามเข้าไปเป็นกลุ่มใหญ่
กลุ่มที่สองร้านรับศักดิ์เจาะผิวหนังทำเล็บแต่ถ้าพบติดเชื้อต้องปิดสิบสี่วัน
สถานคุมน้ำหนักคลินิกเสริมความงามคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม
นี่ไง สี่เมื่อกี้ที่ปุ้ยคาดหวังไว้ใช่ไหม อ่า ใช่ นั่นแหละ

โทรจองแล้วเขาบอกเขาจะเปิดเลย อดเลย ครับ
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปาร้านนวดนวดแผนไทย
แต่ในกรณีนี้ไม่ให้อบตัวไม่ให้อบไอน้ำนะ
และห้าสวนสาธารณะสวนพฤกษศาสตร์และสวนดอกไม้
แต่ห้ามนั่งรวมกลุ่มหรือกินอาหารมีผลวันที่หนึ่งมิถุนายน

คิดเห็นต่อเหตุผลของกรุงเทพมหานคร

ส่งมานะครับ แต่ยังไม่ทันนะฮะ ข้ามคืนเลยไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ครับ
ตอนค่ำเพจกรุงเทพมหานคร
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ได้แจ้งว่า

มีมติให้ผ่อนปลนมาตรการสำหรับสถานประกอบการห้าประเภท
โดยจะให้เริ่มเปิดกิจการภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันโรคนั้น
สบคให้ใช้ประกาศ
ขยายการปิดกิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหมด
ตามประกาศฉบับที่ ยี่สิบเก้า ออกไปอีก สิบสี่ วัน
ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป

ด้วยฝ่ามือก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว ครับผม เหรอฮะ
ตอนแรกกรทมออกสักพักเดียวสบคก็มา

คือที่ประชุมของกรทมเขาก็ให้เหตุผลที่

ก็มันติดแคมป์คนงานมันติดตลาด
ผมไม่โทษสวบคผมถามว่ากรทม.

ว่าเวลาคุณจะทำงานอะไรอะ ถามก่อนพี่ครับ ถามหลังไมค์ก่อน

เหมือนกับผู้ว่านายครับมธหนึ่งครับ

แต่โดยหลักการขีดเส้นใต้สามเส้นคำว่าหลักการนะ
สบคบอกคุณเป็นเจ้าของท้องที่พื้นที่คุณพิจารณามาดิ
ใช่ก่อนหน้านี้นายกเคยบอกไงว่าให้
ผู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดในการพิจารณาบริหารตัวเอง

ท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะฮะให้ต้นปุ้ยเบิร์ตเนี่ยงงไปก็พอ
เพราะความงงจะเริ่มบังเกิดตั้งแต่วินาที